ส่วนเหตุการณ์ที่มีคนร้ายแทงวิศวกรหนุ่มเสียชีวิต
นอกจากจะถูกพูดถึงอย่างมากในโลกสังคมออนไลน์นะครับ
ก็ยังทำให้เกิดคำถามถึงเรื่องความปลอดภัยในเขตเมือง
ล่าสุดนะครับตำรวจได้นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
ขอสารอนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ยืนยันว่าจากพยานหลักฐานที่มี
จะสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอนนะครับ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพใบหน้าของคนร้าย
ที่ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงนายนเรศหวังทางมีอายุ สามสิบสาม ปี
วิศวกรระบบของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเสียชีวิต
ระหว่างจอดรถจักรยานยนต์รอเพื่อนสาวลงไปซื้อกับข้าว
เหตุเกิดบริเวณหน้าหมู่บ้านกลางเมืองย่านลาดพร้าว
เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่พนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบาลพหลโยธินนำไปขอสารอนุมัติหมายจับ
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ระบุว่าจากการตรวจสอบภาพวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายเดินเท้ามาที่จุดเกิดเหตุ
จากนั้นก็เฝ้ารอในจุดเกิดเหตุก่อนที่ผู้ตายจะเดินทางมาถึง
และหลังก่อเหตุคนร้ายก็ได้หลบหนีไปภายในซอยลาดพร้าว สามสิบหก
พร้อมกับถอดเสื้อแจ็คเก็ตและหน้ากากอนามัยออก
ก่อนที่จะวิ่งขึ้นรถประจำทางหลบหนีออกไป
ซึ่งตำรวจก็ยังพบเบาะแสนะครับว่าคนร้ายได้นั่งรถประจำทางปรับอากาศมาลงรถ

บริเวณปากทางเข้าถนนแฮปปี้แลนด์
ก่อนจะเดินเท้ามุ่งหน้าไปยังตลาดบางกะปิ

ตำรวจยังคงให้น้ำหนักในเรื่องของการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์

แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
ทั้งนี้จากหลักฐานที่มีพลตำรวจโทสานิตยืนยันว่า
จะสามารถติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้อย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันพลตำรวจตีเจริญศรีศาสลักษณ์

พร้อมกับชุดสืบสวนก็ได้ประสานขอกำลังสุนัขตำรวจ
เพื่อนำไปดมกลิ่นหาร่องรอยคนร้าย

ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ผู้ก่อเหตุ
เสื้อผ้าเอาไว้ก่อนที่จะหลบหนีไปครับ